แม้ว่าพรรคพลังประชารัฐ จะบอกว่ามีเสียงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาล
และมีเสียงสนับสนุนในการโหวตเลือกนายกที่มาจากเสียงของวุฒิสภานะครับ
แต่ว่าบรรดาคอการเมืองแล้วก็แวดวงวิชาการนั้นต่างประเมินในทิศทางเดียวกันว่า
พักพลังประชารัฐจะสามารถโหวตเลือกนายกได้
จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเสียงปริ่มน้ำแต่อายุของรัฐบาลไม่น่าจะยาวนานอย่างที่คิด

หลังกกตประกาศรับรองสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
ทำให้พลังประชารัฐกลับมาเร่งเครื่องเปิดดิวเพื่อหาแนวร่วมตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
ด้วยภารกิจที่ต้องการส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับไปเป็นนายกอีกสมัย
ทำให้การรวมเสียงครั้งนี้ต้องนิ่งและแน่นอนที่สุด
แม้ว่าเวลานี้ตัวเลขกลับปรากฏในทิศทางตรงกันข้าม
และทำให้ฝ่ายสนับสนุนบิ๊กตู่มีสภาพปริ่มน้ำและชนะแบบเฉียดฉิวเท่านั้น
โดยตัวเลขที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตามกระแสข่าวเวลานี้
พลังประชารัฐรวมเสียงได้แล้ว ยี่สิบ พรรค สองร้อยห้าสิบสาม เสียง
ขณะที่พักการเมืองฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทย
จะมีเสียงในสภา สองร้อยสี่สิบห้า เสียง
แม้ตัวเลขที่เกิดขึ้นอาจทำให้บางฝ่ายมองว่า
รัฐบาลชุดต่อไปอาจจะไร้เสถียรภาพทางการเมือง
แต่แกนนำพลังประชารัฐยังเชื่อว่า
สสฝ่ายรัฐบาลยังมากด้วยความสามัคคี
ก็เคยมีเสียงมากนะครับแล้วก็รัฐบาลก็อยู่ไม่นาน
แต่เสียงปริ่มเนี่ยทุกคนก็รักสามัคคีกัน
พูดคุยกันทำความเข้าใจกัน อยู่ได้นาน
เกือบครบสี่ปีก็มีถมไป
อยู่ที่การบริหารจัดการของ รัฐบาล
ที่จะทำความเข้าใจกับ แต่ละพักการเมืองให้ให้ลงตัว
ผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
แต่วงเสวนาภาคประชาชนเห็นตรงกันข้าม
โดยมองว่าพลังประชารัฐจะตั้งรัฐบาลได้
แต่ประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ยาก

อาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีจริง
แต่อายุรัฐบาลอาจจะไม่ยืนยาวอย่างที่คิด
นักการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยเข้าห้องประชุม อยากเข้าสภาแต่ไม่อยากเข้าห้องประชุม และโดยสภาพมันก็เป็นแบบนี้อย่างที่
ผมบอกว่าองค์ประชุมเนี่ย ฝ่ายค้านเขาจะไม่ยกมือเขาจะไม่กดบัตรให้ องค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
กระทิงแรกพวกเก่าเก่าเขาเขาทั้งนั้นพวกนี้ไม่อยากเข้าประชุม
แม้พรรคร่วมรัฐบาลจะได้นับรวมภูมิใจไทยไปแล้ว
กลับยืนยันว่ายังไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลหรือแบ่งกระทรวงกับใคร
เพราะเวลานี้พรรคกำลังฟังเสียงประชาชน
เช่นเดียวกับประชาธิปัตย์ที่อยู่ในสถานะรอคำสั่งจากหัวหน้าคนใหม่
ที่กระบวนการคัดเลือกจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าโฉมหน้ารัฐบาลชุดใหม่น่าจะนิ่งและชัดเจน
หลังจากผ่านพ้นกระบวนการของประชาธิปัตย์ไปแล้ว